ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดแพร่กันต่อคุณผู้ชมคะมันมีการเสียชีวิตที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นนะคะ
ก็คือผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตจากการที่หน้าของเขาเนี่ยคว่ำจมลงไปในอ่างน้ำ
แล้วก็ขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิตค่ะสาเหตุจริงเนี่ยมาจากการที่เขาเมาเหล้าเข้าห้องน้ำแล้วก็วูบหมดสติค่ะ
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสถานีภูทรสูงเม่นจังหวัดแพร่นะคะ
กับหน่วยกู้ภัยก็ไปตรวจสอบศพของนายชัยยากระหวายค่ะอยู่ที่บ้านที่ตำบลสูงเม่นจังหวัดแพร่นะคะ
ได้รับแจ้งจากนายบุญเลิศผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามีคนเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุในห้องน้ำเนี่ยค่ะ
ตอนไปเนี่ยไปเจอสภาพนี้นะคะ ห้องน้ำชั้นล่างพบศพนายชัยยาเสียชีวิตนะคะ
สภาพคว่ำหน้าข้างโถส้วมไม่สวมเสื้อสวมแต่กางเกงขาสั้น
ลักษณะคล้ายกับว่าลื่นล้มหน้าคว่ำจมอ่างน้ำข้างโถส้วมจนเสียชีวิตค่ะ
คุณผู้ชมเนี่ยค่ะน้องชายของนายชายาเนี่ยบอกว่าก่อนรุ่งเช้าเขาจะเข้าห้องน้ำ
แต่ห้องน้ำมันล็อกข้างในพอตะโกนอยู่ว่ามีใครอยู่ข้างใน
ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาก็เลยพังประตูเข้าไป
ก็เจอสภาพนี้ค่ะพี่ชายนอนคว่ำหน้าในอ่างน้ำข้างโถส้วมเสียชีวิตนะคะ แล้วจะได้ แล้วประตูมันจะได้ ตอนนั้นตัวจะเข้าห้องน้ำล่ะ อืม แล้วจะได้ แล้วประตูมันจะได้ตอนนั้น ประตูล็อก แล้วอยากจะได้ตัว ครับ ขึ้นไปหอครับ มันล็อกครับ ครับ ล็อกกับนี่ผมก็ขึ้นตะเตีย อ่างล่างห้วยครับ
เปิดประตูออกมา แล้วหันเลยมันก็ ครับ
ก่อนหน้านี้ห้องห้องเป็นอยู่เหมือนก็ เหมือนครับ บอกมาครับ
ผมมีเสียง พอพอ พอพังประตูห้องน้ำเข้าไปแล้วจะได้พ่อง ครับผมมีเสียง
ก็ปะเป็นหัวจุ่มน้ำลงครับ
ก็ไปสอบถามคนในครอบครัวนะคะปรากฏว่าผู้ตายชอบดื่มสุราเป็นประจำ
อาจจะมีอาการเมาค้าง เนี่ยค่ะเขาสันนิษฐานนะคะ ค่ะ
ว่าอาจจะเมาค้างแล้วลุกมาเข้าห้องน้ำก็คงจะวูบ
แล้วหน้าเนี่ยคว่ำลงไปในอ่างน้ำตรงนี้ค่ะก็เลยขาดอากาศหายใจทำให้เสียชีวิตนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบตามร่างกายไม่พบร่องรอยถูกทำร้าย
บันทึกที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานคาดว่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงนะคะ
ส่วนญาติญาติไม่ติดใจการเสียชีวิตก็ มอบศพให้นำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปค่ะ